บัวลำพูที่เชียงใหม่ รวมถึงร้านทองของดารานักแสดงชื่อดังคุณเกรทวรินทร์
ร้านทองของคุณแม่ก็โดนปล้นด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าคุณแม่เนี่ยสามารถจับได้นะเดี๋ยวพาไปดูไล่กันทีละจังหวัดเลย
ไปที่หนองบัวลำพูนก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเหตุคนร้ายชิงทรัพย์ร้านทองกิมเสงบนถนนวิจารรังสรรค์
กลางเมืองหนองบัวลำพู
นางเพชราเพชรวนิชกุลเจ้าของร้านเล่าให้ฟังนะคะบอกว่า
คนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบ ปี
เดินมาบอกว่าขอซื้อทองจะเอาไปเป็นสินสอด
เจ้าของร้านก็หยิบให้ดูสามเส้นค่ะหนักเส้นละห้าบาท
มูลค่าประมาณ สามแสนสองหมื่น บาทนะคะ
คนร้ายก็พูดคุยแล้วก็ขอน้ำดื่มชวนคุยนู่นนี่ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีได้
แล้วทีนี้ก็อาศัยจังหวะที่เจ้าของร้านกำลังให้บริการลูกค้าคนอื่น
คว้าสร้อยทองทั้งสามเส้นแล้วก็วิ่งหนีไปขึ้นรถจักรยานยนต์
เพื่อนติดเครื่องรออยู่แล้วแล้วก็หลบหนีไปค่ะ
ด้านพลตำรวจตรีสุทิพย์ผลิตกุศลทัศน์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดน้องบัวลำพู
เข้าตรวจที่เกิดเหตุแล้วก็เรียกประชุมตำรวจเพื่อออกติดตามคนร้าย
เพราะถือว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เกิดเหตุอุกอาจกลางเมืองหนองบัวลำพูแบบนี้
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มีคนร้ายบุกเดี่ยวไปชิงทรัพย์ที่ห้างทองเสือมังกร
ข้างตลาดวโรรสถนนวิทยานนท์กลางเมืองเชียงใหม่
นางสาวเกษณีแก้วอิ่นคำพนักงานขายทองเขาบอกว่า
คนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบ ปี
ขอเลือกซื้อสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาท
แล้วก็ทำเป็นถามราคาใช้เครดิตการ์ดได้ไหม
ทำท่าเหมือนจะล้วงเครดิตการ์ดนำมาจ่าย
พักพอคนขายเนี่ยเหลือบตามองไปทางอื่นแวบเดียวคุณผู้ชม

ชาวบ้านที่จับจ่ายซื้อของในตลาดเนี่ย
ก็โอ้โหมองกันเป็นตาเดียวแต่คนที่ซื้อของในตลาดค่อนข้างเยอะ
เมื่อวานคนเยอะ นายภัยจิต นายจักริดคำหยาดสองพ่อลูก
เจ้าของร้านขายของในตลาดนะคะเขาเห็นว่าคนร้ายวิ่งผ่านหน้าร้านเขา
เขาพยายามจะช่วยจับคนร้ายกระโดดเข้าขวาง
แต่คุณผู้ชมคะคนร้ายเนี่ยใช้มีดปลายแหลม
้วงแทงเขาที่ลำตัวบาดเจ็บทั้งคู่
แล้วก็คนร้ายยังแทงหญิงชราอายุเจ็ดสิบปี
ที่ไปจ่ายตลาดบาดเจ็บด้วยอีกคนนึงค่ะ
จากนั้นคนร้ายวิ่งหนีไปซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของเพื่อน
ที่ติดเครื่องรออยู่แล้วก็พากันหลบหนี
หลังจากเกิดเหตุตำรวจพบกระเป๋าเงินของคนร้ายทำหล่นไว้
มีบัตรประกันสังคมจังหวัดสมุทรสาคร
คนร้ายคนนี้รู้ชื่อแล้วนะคะคือนายหลู่เสาคำ
อายุ สามสิบเก้า ปี เป็นชาวไทยใหญ่
บ้านอยู่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมกับมีภาพถ่ายขนาดสองนิ้ว
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อติดตามมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะไปที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
ร้านทองหวังเงินไทยเจ๊กุ้ง
ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านของนางชื่นทิตาปัญหาการ
เป็นคุณแม่แท้ของพระเอกเนี่ยค่ะดารานักแสดงชื่อดัง
คุณเกรทวรินทรปันหการค่ะ
คุณแม่เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าคนร้ายเนี่ยรู้ชื่อภายหลัง
ก็คือนายศักดิ์พลฤทจันทร์วัยยี่สิบสี่ปี
เขาทำทีเข้ามาขอซื้อสร้อยคอทองคำหนักห้าสิบสตาง

เขาแกล้งทำเป็นปัดสร้อยหล่นตกลงพื้น
คือคุณแม่เลือกสร้อยเอาสร้อยออกมาให้เลือกนะคะ
แล้วเขาก็ทำเป็นสร้อยหล่นตกลงพื้น

เขาสับเปลี่ยนทองเอาทองจริงใส่ไว้ในรองเท้าตัวเอง
แล้วก็หยิบทองปลอมที่เตรียมมาเนี่ยเอาขึ้นมา

แต่ว่าคุณแม่สังเกตเห็นดูแล้วรู้เลยว่าเอ๊ะ

ก็เลยบอกขอค้นตัวหน่อยได้ไหมนี่มันทองปลอม
คุณแม่ก็ขอเข้าค้นตัวนี่อยู่กันสองคนเองนะคะเนี่ย
แม่บอกขอค้นตัวเลยค้นค้นทั้งตัวก็ไม่เจอ

ก็เลยเรียกตำรวจที่คุมอยู่ตรงป้อมบริเวณสี่แยกตรงนั้นเนี่ย
เรียกมารวบตัวไปทันทีนะคะ
นายศักดิ์พลรับสารภาพ

เพราะว่าไม่มีเงินยากจน
แล้วก็ต้องใช้เงินเพราะต้องเอาไปเป็นค่าใช้จ่าย

ลูกเพิ่งคลอดได้สามสี่เดือนเท่านั้นเอง

ตำรวจแจ้งข้อหารักทรัพย์ดำเนินคดีต่อไปแล้วนะคะ